หนึ่งในห้าของผู้สื่อข่าวที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นนะครับที่ถูกนาย
แพทย์เปรมศักดิ์หรือว่าหมอเปรมนั้นสั่งให้คนใกล้ชิดไปถอด
เสื้อผ้าออกเหลือแต่กางเกงในแล้วก็มีการถ่ายรูปเก็บเอาไว้
ออกมาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น
วันนั้นต้องการจะไปสอบถามเรื่องของข้อที่จริงกับข่าวที่ออกมากับนักเรียนหญิงชั้นม ห้า
แล้วก็ไม่ต้องการที่ทำให้เรื่องของการเสื่อมเสียชื่อเสียงเกิดขึ้นนะครับ

ตอนนั้นเราเข้าไปสัมภาษณ์ขอสัมภาษณ์ท่านนายก
ทางทางเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าท่านนายกพร้อมแล้ว

พอเราเข้าไปปุ๊บทางเจ้าหน้าที่เขาเข้ามายึดกล้องของเรา

จากนั้นท่านโยถามว่าคนไหนเดลินิว
พอถามแล้วผู้สื่อข่าวพี่ผู้สื่อข่าวเดลินิวส์เขาเลยยกมือ

ขณะที่ออกมายืนปุ๊บเหมือนเจ้าหน้าที่เขาจะมาตรวจสอบว่ามีกล้องซ่อนหรือเปล่า

ก็เลยให้ ให้ดูเข็มขัด ว่ามีอะไรหรือเปล่า
ก็ทำท่าถอดเข็มขัดออกมาก็เลยถอดเข็มขัดออกมา
จากนั้นนายกก็บอกว่าจัดการ

จัดการเหมือนลูกน้องเขาก็ไม่เหมือนจะจะยังไม่ทำอะไร

ถอดกางเกงดึงลงมาประมาณหัวเข่า
เสร็จปุ๊บก็เลยบอกว่าเอาถ่าย

ขณะที่ถอดกางเกงเหลือแต่กางเกงในครับ

ถ้าเหมือนประมาณระบายความในใจบอกว่า
ถ้าพี่โดนอัพภาพอย่างนี้

เหมือนเขารู้สึกประมาณนี้ครับ

เขาก็ขอเขาก็ระบายออกมา
ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่า

เขาอยากให้เรื่องนี้มันจบเพราะว่าไม่อยาก
แล้วเพราะว่าใครใครออกข่าวนี้เขาจะฟ้อง

เพราะว่ามันมีกระแสออกมา
ตั้งแต่นานแล้ว แล้วทีนี้เราแค่มาตามว่าจริงหรือไม่จริง แต่พอมันเป็นอย่างนี้ก็ก็รู้สึกเสียใจครับ ก็เป็นการออกมาเล่าของหนึ่งในนักข่าวที่ไปร่วมทำข่าววันนั้นทั้ง
ช่องนะครับห้าคนที่เข้าไปก็ออกมาเล่าให้ฟังแบบนี้ต้อง